ส่วนเรื่องของผู้ป่วยค่ะแต่ละคนก็มีอาการต่างกันไป
บางคนมีอาการทางจิตหรือประสาทเกิดอาการคุ้มคลั่ง
ก็ทำให้วุ่นวายกันไปทั่วโรงพยาบาลเหมือนกันคุณผู้ชม
ไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซากันก่อนนะคะ
กรณีนี้เป็นชายอายุสี่สิบเอ็ดปีก็คือนายบุญรบจงมุม
เขามีประวัติติดเหล้ามาก่อนนะคะ
คือเดินไปที่ระเบียงด้านนอกของอาคาร
แล้วก็ทำลายตัวล็อกลูกกรงประตูทางออกฉุกเฉิน

แล้วก็พยายามที่จะปีนออกไปด้านนอกนี่แหละค่ะ
แต่ว่าช่วงเหตุการณ์นั้นมีผู้ป่วยรายหนึ่ง
นอนรักษาตัวอยู่เห็นเข้า

คือกะจะช่วยชีวิตแหละเห็นอาการแบบนี้แล้ว
ทำให้ผู้ที่กระโดดไปช่วยเนี่ย
ฉีกขาดเลือดไหลอาบเลยนะคะ

ก็ช่วยกันมาควบคุมตัวนายบุญรบเอาไว้
คราวนี้นายบุญรบผู้ที่จะกระโดดออกไปนอกอาคาร
เกิดอาการคุ้มคลั่งไม่พอใจค่ะ
พยายามโวยวายเสียงดังใส่เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาควบคุมตัว
จนทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องใช้วิธีที่ทำให้ผู้ป่วยรายนี้สงบลง
นี่เป็นเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
จังหวัดฉะเชิงเสานะคะ
ตรวจสอบอีกหนึ่งที่สมุทรปราการค่ะ
เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ได้ชาร์จตัวนายคนหนึ่งอายุ สามสิบเอ็ด ปี
อาการคลุ้มคลั่งค่ะพูดจาวกวนไปมาแล้วก็โวยวายอยู่บนอาคารชั้นสองของบ้าน
ในซอยโรงเหล็กถนนปู่เจ้าสมิงพรายตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงนี่แหละค่ะ
จากการสอบถามแม่ของผู้ชายคนนี้
บอกว่าลูกชายมีอาการทางสมองเกิดอาการหวาดระแวง
เพราะว่าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อสองปีก่อน
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็นำตัวหนุ่มคนนี้ส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
เพื่อรับการรักษาต่อไปปลอดภัยนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่จังหวัดสมุทรประการเช่นกันนะคะ
รถกู้ชีพโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีสวัสยานนท์
ได้ให้การช่วยเหลือเด็กหญิงมุฒิตาอินดูไทยอายุ แปด ปีเท่านั้น
นั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสีหน้าเจ็บปวดเลยค่ะ
แล้วก็ร้องไห้ด้วยเพราะว่าบริเวณหลังเท้าและหัวเข่าข้างขวาของเธอนั้น
มีอาการปูดบวมครับเพราะพลัดตกกำแพงโรงเรียนวัดใหญ่
ตะบนคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีนี่แหละค่ะ
ตกลงมาไม่ต่ำไม่เตี้ยเลยนะตกจากกำแพงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบถามพี่สาวของผู้บาดเจ็บทราบว่าน้องสาวนั้นได้ปีนตามเพื่อนขึ้นไป
เดินเล่นบริเวณขอบกำแพงโรงเรียน ขอบกำแพงเนี่ยคุณผู้ชมสูงสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
สูงกว่าคนเยอะเลยนะแต่ก็พลาดลงมานะคะหล่นจากกำแพง
ร่างกระแทกพื้นก็ได้รับบาดเจ็บดีที่ไม่ศีรษะน็อกพื้นนะ